พอพูดถึงคู่ของต่อดิฉันนึกถึงอีกคู่หนึ่งเหมือนกัน
เป็นคู่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเหมือนกัน
เขาบอกว่าความรักของวัยวาวุ่นเนี่ยมันก็จะชุนละมุนกันหน่อยนะคะ
อย่างคู่ของเจเจกับต้าเหนิงก็ไม่แพ้กันค่ะ
คู่นี้แม้ว่าจะมีภาพความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อย
แต่ก็ยังมีข่าวเหมือนกันบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่สามวันดีสี่วันงอนค่ะ
ดูท่าว่าความสัมพันธ์เหมือนจะมีปัญหาซะแล้วล่ะค่ะ
ล่าสุดนะคะดาราสาวหน้าหมวยอย่างต้าเหนิง
ก็ยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันแฮปปี้นะ

คุณเขามีเตอร์พรงเซอร์ไพรส์กันแบบหวานเลยนะจากเจเจ
แต่จะหวานฉ่ำเบอร์ไหนไปถามต้าเหนิงเองดีกว่าค่ะ
ทุกอย่างก็ยังแฮปปี้ดีค่ะ

เราก็เลยเจอดอกไม้อยู่ข้างนอกใช่ใช่ หลอกให้
ดอกไม้เหมือนกันค่ะให้ดอกไม้กับช็อกโกแลต